หลังจากที่อาแสงสุรีนะคะอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยค่ะ
ไปผ่าตัดดวงตามาคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เป็นข่าวโอ้โหข่าวใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะที่พี่บินพี่ไทยเนี่ยค่ะพี่ท็อปพี่ไทยไปเจอนะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดค่ะเริ่มเดินสายออกงานแล้วนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะพี่ไทยเอกพันธ์นะคะ
พาอาแสงสุรีมาออกรายการเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมดูคุณอาแบบกระปี้กระเป๋าแข็งแรงมากเลยนะคะ
งานนี้ค่ะจัดเต็มนะคะใส่ชุดนักร้องยุคแปดสิบมาเลยผูกโบมาเลยนะคะ
คุณอาแสงสุรียังแต่งเพลงใหม่ให้พี่น้อง
สองพี่น้องเทวดาเดินดินพี่บินแล้วพี่เอกพันธ์ด้วยค่ะ
จะเพราะขนาดไหนแล้วก็อัปเดตชีวิตเป็นไงบ้างลองไปฟังกัน
เลยค่ะ ก็ไปจับ พบคุณบินเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ มาพบ ชีวิต ยา
ที่ผมตกต่ำระกำมากกว่าใคร ก็มองเห็นแล้ว มองเห็นชัดอ่านตัวหนังสือได้ครับ
ส่วนพรุ่งนี้เช้านะคะหกโมงเช้าค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยก็จะเตรียมจัดคาราวานค่ะ
ทั้งผลไม้ไปให้ช้างที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
รวมไปถึงนำข้าวของอาหารให้คนยากไร้อีกเจ็ดร้อยกว่าครอบครัว
โดยจะตะเวนแจกระแวกนั้นเป็นเวลาสองวันค่ะ
ใครใจบุญอยากจะไปช่วยบริจาคก็มาร่วมด้วยช่วยกันกันได้นะคะ
พรุ่งนี้จะมีทั้งหมดแปดที่ที่เราต้องไปนะครับ
ที่คือแปดปางช้างที่เราต้องไปช่วยเหลือ
มีช้างที่รอเราอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าตัว

แล้วก็มีประชาชนอีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าครอบครัว
ที่เราจะต้องเอาข้าวสารอาหารแห้งไปดูแลเขา
วันที่ยี่สิบหกต่อกันอีกเจ็ดปางเจ็ดปางช้างนะครับ

ใครอยากจะทำบุญนะครับเข้าไปหน้าแฟนเพจ

บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาท

ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดใครอยากร่วมบุญนะ
ก็เข้าไปได้ที่เพจเฟซบุ๊คของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
ของจริงภาษาไทยพิมพ์ไม่ถูกต้องนะจ๊ะ